พาย้อนไปดูบรรยากาศวันเด็กเมื่อวานกันหน่อย

ก่อนหน้านี้วันเด็กไฮไลท์สำหรับวันนี้ก็คือ

เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเปิดห้องค่ะ
ให้เด็กได้เข้าไปนั่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรี
ลุงตู่นะคะหรือว่าที่เด็กๆเนี่ยคุ้นปากกันดี

เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็ให้โอวาทกับเด็กๆด้วย
บอกว่าขอให้ทำหน้าที่ให้ครอบครัวได้ภาคภูมิใจ

ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ เรียนหนังสือดีได้รับรางวัลนะผมชื่นชมทุกคนนั่นแหละครับนะ
คนแล้วก็จะต้องรักกันภาคภูมิใจในความเป็นไทย ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และดำรงความเป็นไทยให้คงอยู่ตลอดไป เรา
จะต้องมีประชาธิปไตยแบบไทยนิยมของเราให้ได้นะคำว่าไทยนิยมคือเป็นแบบไทยๆเหมาะสมกับประเทศไทย วันนี้ก็ปัญหามันเยอะอะนะก็ผมก็พยายาม
จะทำอย่างดีที่สุดนะลุงตู่พยายามจะทำให้หลานๆให้ดีที่สุดนะนะ นอกจากนี้นะ คะนายกรัฐมนตรีโชว์ลูกคอด้วย ค่ะ ถูกต้องร้องเพลงให้เด็กๆที่มาร่วมงานได้ฟังด้วยนะคะครับโอ้ ร้องเพลงให้เด็กฟังเหรอฮะ

ไม่ว่าจะเป็นเพลงสะพานคืนความสุขให้คนในชาติ

แล้วก็เพลงขอใจแรกขอใจเธอ

นี้ด้วยใช่ไหม ขอใจแลกเบอร์โทรด้วยนะ โอ้ ย แลกเบอร์โทร ใช่ อันนี้ ได้ไหมลองนั้น

ร้องร่วมกับวงดุรยางทหาร

ผู้ปกครอง และก็มอบตุ๊กตาให้เป็นที่ระลึกด้วย
เป็นไฮไลท์สำคัญของงานวันเด็กแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาล
เปิดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีบนตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ
สำหรับเด็กหญิงที่ได้นั่งคนแรก
ก็คือเด็กหญิงฟาดิละฟาติฟี

นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนพึงรำลึกจังหวัดนนทบุรี
เป็นเด็กหญิงคนแรกที่ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ตื่นมาเข้าคิวตั้งแต่ตีสี่เลย ค่ะโอ้โฮ ครับ

นี่แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ยังลงไปเล่นกับเด็กๆที่เห็นนี้เป็น

เป็นหุ่นยนต์ต้อนรับเข้างานเลยล่ะนะ
ถูกต้องค่ะนี่ลุงตู่ไปถ่ายรูปนะคะ

แล้วก็ไป ดูตามจุดต่าง
แต่ว่าหุ่นยนต์สแตนดี้
อันหนึ่งที่ไม่ได้นำมาให้เด็กๆถ่ายรูปด้วย

นั่งขี่มอเตอร์ไซค์อยู่

ก็เลยเก็บไป เดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เด็กก็เลยไม่ได้ไปถ่ายรูปกับสแตนดี้ตัวนี้นะคะ

นายกลุงตู่สู้สู้ สู้

เหมือนจะได้รับการตอบรับดีจากเด็กๆนะ

ก่อนกลับลุงตู่ขึ้นรถแล้วก็บกมือ

แล้วบอกเหลือแต่ตัวกับหัวใจแล้ว
ตอนนี้ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย

มีแจกของขวัญด้วยแจกตุ๊กตากันไปค่ะ
เมื่อวานนายกก็ไปเปิดงานที่กระทรวงศึกษานะ
แล้วก็กลับมาเปิดงานที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ส่วนใหญ่จะสวมใส่ชุดทหารอากาศทั้งหญิงแล้วก็ชาย

โชว์การบินที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ

ตื่นตาตื่นใจจริงๆค่ะ เสียงของเครื่องบินก็สร้างความสนใจให้กับน้องๆและผู้ปกครองเป็นอย่างมากเลยนะคะ
บางคนบอกดูไม่ทันครับแม่
บินเร็วมากบินไปไหนไม่รู้แล้ว